วันนี้เรามาเกะกับแม่จิ๊กนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าแม่จิ๊กมีแมสซึ่งมันแบบว่าอลังอเล่มาก
อันนี้มันทำมาจากอะไรหนูขอซูมหน่อย หรอ อันนี้อยู่มาตั้งแต่เดือน เหรอคะ ทำมาจากเพชรคริสตัลค่ะ โควิดรุ่นแรกค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นสองยังยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ชื่อแว่นประกายแว็บ แว่นประกายแว็บ ค่ะ แว็บแว็บ แล้วกลับมาใหม่ก็ อะไรนะพี่ แว็ก
ใส่ว่าโควิดตายหมด เลิศ
พี่จิ๊กค่ะหนูถามว่าถ้าอยากให้พี่จิ๊กเกะกะอะไรพี่จิ๊กอยากเกะกะอะไรไหมคะ

กำลังแอวผู้ชายเธอมาเกะกะฉันทำไมอะ เกะกะ เท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจครับ
พี่หญิงรัฐากับพี่อ๊อฟปองศักดิ์เป็นพิธีกร
พู่กันจะเป็นไงบ้างคะ โอ้โหระเนระนาดผมบอกเลยครับ
ทำหน้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับเรื่องปกติ อุ้ยเขาจริงๆหน้าเขาธรรมชาติมากนะครับเขาธรรมชาติ คุณเอาปองศักดิ์ทำหน้าด้วยเหรอคะ
ทำนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคือเหลือที่ให้ทำแค่นิดเดียวไม่เหลือแล้ว เมาจริงๆอะ
เมาจริง